คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหนองปลือศรีราชาชนบุรีนะคะ
อยู่ดีมีคนถูกไล่ทำร้ายร่างกายอยู่ในวัดนะคะ
คนที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีรถกระบะสีขาวขับไล่มา
รถจักรยานยนต์ล้มคนบนรถกระบะก็ลงมาแล้วก็วิ่งไล่กันเนี่ย
คุณผู้ชมดูภาพนะคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเสื้อสีเหลืองเหลือง
ตอนขี่เข้ามาที่วัดก็ขี่ช้าธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ดูภาพนี้นะคะ เร็วแล้วแล้วมีรถกระบะไล่ตามแล้ว เริ่มเร็วแล้ว
กระบะขาวเนี่ยคือพอหลุดภาพตรงเนี้ยเขารถเขาล้มใช่คนเสื้อเหลืองก็วิ่งหนีไป
คนบนรถกระบะก็วิ่งไล่ตามโอ้โหแล้ววิ่งไล่กันไกลนะ
หมาเหมือนี่วิ่งหนีกันหมดเลยเนี่ยค่ะ ในวัดคุณผู้ชม ในวัดแล้วคนก็อยู่นะ วันนี้วิ่งเร็วมากนะ
คนอื่นเขาก็ตกใจไงว่าเกิดอะไรขึ้นมาวิ่งหนีวิ่งไล่กันอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะคนหนีก็หนีแบบสุดชีวิตอะ
คนวิ่งไล่ก็วิ่งแบบ มีภาพหลายมุมนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าคนที่วิ่งหนีที่เป็นผู้ชาย
ใส่เสื้อสีเหลืองขี่รถจักรยานยนต์เขาเจ็บนะ
เขาได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเขาถูกทำร้าย
ครับนายอาทิตย์สุขเจริญอายุสามสิบหกค่ะ
ก็คือผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ขี่รถจักรยานยนต์
โดนรถกระบะวิ่งไล่รถล้มแล้วก็วิ่งหนีอะเขาโดนทำร้าย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน นี่นะคะดูหน้าเขา
นายอาทิตย์บอกว่าดูหน้าผมสิดูผมโดนทำร้าย ครับ
ปกติแล้วเนี่ย รู้จัก กับผู้ใช้เฟซบุ๊คที่เป็นผู้หญิงคนนึง
รู้จักมาสักพักแล้วเป็นเพื่อนที่โรงงาน
นี้อยู่ดีก็ส่งข้อความมาหา
บอกว่าอยู่ที่วัดหนองปลือไม่มีใครมารับมารับหนูหน่อย
พอตัวเองขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในวัดตั้งใจจะไปรับผู้หญิงคนนี้ที่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
แต่กลายเป็นว่ามีผู้ชายสองคนนี้มารุมทำร้ายเขาแทน

คนที่มารุมทำร้ายเขาเนี่ยมีปืนเอาปืนมาเจาะหัว
โชคดีที่ชาวบ้านได้ยินแล้วออกมาช่วย
คนร้ายสองคนนี้ก็เลยหนีไป
ผู้หญิงให้โทรไปรับเอ้ยมารับที่วัด ครับ เขาบอกไม่มีใครมารับ
ใช่ครับอ่าพอผมมาปุ๊บมีผู้ชายสองคนมาดักรอ
ขับรถไล่ผม ผมรถเครื่องล้มผมก็วิ่งมา วิ่งมาหน้ากุฏิ
หลวงพี่สมชายแล้วมันก็มาทันงั้นเอาปืนจ่อ
ผมมาเตะ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวไปคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเห็นมีรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บขี่เข้ามาในวัด
แล้วก็เห็นรถกระบะขับไล่หลังมาแล้วก็วิ่งไปรุมทำร้ายร่างกายกัน
ท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะพระประหลัดเสมียนธิตสาโร
ท่านก็บอกว่าตอนเกิดเหตุท่านอยู่ในโบสถ์นะคะ
ออกมาเห็นรถจักรยานยนต์ล้ม

แต่มาไล่ทำร้ายกันในวัดแบบนี้ได้ยังไง
หนูเห็นแต่รถวิ่งไล่กันตีกัน
ไปกระทืบอยู่แค่ตรงนั้น
หนูก็เห็นตรงนั้นแล้วหนูก็ไอ้นี่หนูไม่ค่อยเห็นละเอียด
หนูตกใจแล้วหนูก็เลยไม่ค่อยเห็น
เห็นเขาเห็นเขายังไงที่ตอนแรกเลย
ก็เห็นแต่ รถ สีขาว
ไป รถกระบะ เป็นรถเป็นรถอะไรฮะ
ออกมาก็เจอรถล้มแล้ว

เขาบอกว่าคนห้วยเป้า

แต่ไม่รู้ผู้ชายที่มาตีไม่รู้ที่ไหน
ทีมข่าวก็ถามคนเจ็บเพิ่ม
ว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ตอนนี้ก็ยังนอนรักษาอาการเจ็บอยู่ที่บ้าน
มึนหัวแล้วก็เจ็บปวดตามหน้าตามตัว
แล้วหน้าบวมแบบนี้ยังบวมอยู่เลย
ตำรวจก็จะเรียกไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนขาม
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
คือถ้าเป็นอย่างนี้จริงแสดงว่ามีผู้หญิงนัดให้มาเจอใช่ไหม

ถูกผู้ชายพวกนั้นหลอกให้มาหรือเปล่า